คุณตาวัยแปดสิบสองปีที่จังหวัดเลยท่านนี้
เขาชอบสะสมหัวควายคุณ
สะสมหัวควายแบบนี้เอาไว้ประดับบ้าน
แล้วคุณตาบอกไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ
หรือเล่นของหรือคุณสัยใดทั้งสิ้นจ้า

ชอบการทายอินของคุณมาก
ไปดูที่รั้วบ้านของเขาประดับประดาษด้วยเขา
ควายตามแนวรั้วเนี่ยเห็นไหมในตัวบ้านเนี่ยรวมกันเนี่ยนะคะ

นั่งนับรวมกันได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ

เยอะมากแล้วก็เป็นแนวคิดเป็นความตั้งใจของคุณตาสมคิดศรีริ่ง
อายุแปดสิบสองปีนะคะเขาเป็นอดีตเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
ใครผ่านไปผ่านมาตรงนี้สะดุดตากันหมดเลย
จอดรถขอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อย

เยอะมากตาสมคิดบอกว่าไม่ได้ทำคุณสัยเวทมนต์อะไรใดเลยนะ

เหตุเนี่ยมันเกิดจากลูกชายเนี่ยชอบวงคาราบาล

แล้วก็มีหลานทำงานเขียงเนื้อ
เขาก็นำหัวควายมาให้ลูกชาย๓๔หัวก็คือลูกชายชอบ
ก็จะเอาไว้แบบเหมือนแขวนประดับตกแต่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาเห็นว่ามันสวยดีทีนี้พอสวยดีก็เลยเริ่มเหมือนสะสมเพิ่มมาเรื่อย

โอ้โหใช่ตอนนี้มีอยู่ประมาณร้อยสามสิบหัวแล้วนะคะ

มีคนมาขอซื้อบ้างอยู่นะ

ประดับตกแต่งก็คือเริ่มจากความชอบแหละแกบอกว่ามันเป็นศิลปะมันเป็นความชอบส่วนตัวก็เอามาให้ดูกันเรื่องของความชอบอะคุณผู้ชม มันเป็นเรื่องแบบธรรมดาบาง คนชอบสะสมเนี่ยหัวควายใช่ไหมเขาควายบางคนเนี่ยไม่ได้สะสมแต่มี ค่ะ
เขาขึ้นที่หัว เขาใครมาสวมให้คุณคะ ไม่ได้กลัวเรื่องนั้นเราไม่อยากเหงาไงก็เขามีบอกว่ามีเขาอยู่เคียงข้างมันก็
จะไม่เหงาอีกเลย จริงๆถ้าคนอื่นอาจจะมีแค่สองนะ คุณไม่น่าเหงาคนอย่างคุณ
ผมที่เต็มหัวไปหมดแล้วนะ